คุณผู้ชมฮะการเดินทางก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมดูรถคันนี้เสียหลักพลิกตลบ
เกือบจะเข้ามาชนบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดนี้แล้วนะครับ
ไปสี่สี่ข้าเอา ถึงว่ามื่นขนาดนั้นที่นี่นี่ มันเบรกเลยกันอะ อ่า เราออนอยู่กันอะ เออมีลูกน้อยด้วย ลูกน้อยทุกคน มันเบรกด้วยนะถ้ามันเบรกบอกบ้านอะ
อันตรายขนาดที่นี่หลายก่อนละ
ช่วงโค้งแบบนี้นะครับแล้วรถคันหลังก็ตามมาติดๆเลยนะ

อันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

เมื่อกี้บอกกล้องวงจรปิดเป็นกล้องหน้ารถนะครับ
จะเห็นว่ารถกระบะคันนี้โอ้โหขับสวนทางมาทางนู้น
แล้วช่วงเข้าโค้งพอดีตรงนี้เป็นเส้นทึบนะฮะ
แซงกันไม่ได้แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ได้มาเร็วมากนะ
แต่อาจจะถนนลื่นจริงนะฮะทำให้เสียหลักแบบนี้นะครับ

คือรถคันที่มีกล้องหน้ารถตั้งสติได้นะ

เนี่ย เออวิ่งลงไปช่วยเลยนะฮะ
ส่วนคันอื่นเขาก็พยายามที่จะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อน
หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าเคยขับผ่านจุดนี้นะ

บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจุดนี้เป็นโค้งอันตราย
ยิ่งเวลาฝนตกนะถนนลื่นและอย่างครับ
มีหินมันหล่นลงมามีดินมันสไลด์ลงมา

คือไม่กล้าเข้าโค้งกันเร็วเลยเพราะว่ากลัวอันตรายนะครับบางคนบอกว่าโค้งมันคือมันไม่มันไม่รับโค้ง
ไม่รับโค้งด้วยนะฮะเลี้ยวมาแบบนี้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เจ้าของคลิปก็ฝากบอกว่าทุกคนในรถคันเกิดเหตุเนี่ยปลอดภัยดีนะครับ โชคดีแล้วนะคะที่ปลอดภัยค่ะระมัดระวังค่ะ